วันนี้จะพาไปดูเรื่องของต้นตะเคียนอายุห้าร้อยปีนะครับ
ชาวบ้านที่อุดรธานีเรียกชื่อว่าย่าจันหอม

เราแค่แจ้งข่าวอันนี้พาพาไปดูครับ
ชาวบ้านบ้านนาดีตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ภาพที่ท่านเห็นนี่คือการร่วมกันทำพิธีบวงสวงและกราบไหว้ย่าจันหอม
ซึ่งเป็นไม้ตะเคียนอายุเก่าแก่ประมาณห้าร้อยปี
อยู่ที่วัดโพสมพรนะครับ
หลังจากจุดทูบเทียนบูชาต้นตะเคียนแล้ว
ก็เป็นธรรมดาครับก็จะมีผู้ที่ต้องการความโชคดีโชคลาภ
ก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรก็ว่ากันไปนะ
แต่ว่าทางวัดนี่เขาห้ามนะคุณเขียนมาสอนห้ามใช้แป้งไปโรยต้นตะเคียนนะครับ
โทรศัพท์มือถือก็ถ่ายเทยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
นายสมคิตพิลาแดงผู้ใหญ่บ้านบ้านนาดีบอกว่า
ตะเคียนต้นดังกล่าว ไปขุดพบที่นาของนางมริวัลภูมิตั้ง
อายุห้าสิบสองปีที่จ้างรถแบ็คโฮลมาขุดสระ
ขุดลงไปลึกประมาณสองเมตรก็เจอต้นตะเคียนนะครับ
ทีนี้รถขุดพังนะครับก็เลยขุดมาได้แค่ส่วนปลายของต้นตะเคียน
ส่วนโคนต้นยังฝังอยู่ใต้ดิน แล้วก็ช่วยกันยกขึ้นมา
แล้วก็เอามาไว้ที่วัด ชาวบ้านก็ตามความเชื่อก็มากราบไหว้บูชานะครับ
ขนาดของต้นตะเคียนก็ยาวประมาณเจ็ดเมตรสี่สิบเก้าเซนติเมตร
วัดเส้นรอบต้นตะเคียนหกสิบเซนติเมตร

ก็เขาก็ต้องวัดเขาก็ต้องวัดว่าขึ้นมาแล้วได้เท่าไหร่อะไรยังไง
ต้องจดไว้เป็นสถิติบันทึกเอาไว้
เผื่อใครมาถามผู้ใหญ่ก็จะได้บอกถูก

ฟังเสียงผู้ใหญ่ที่เล่าให้ฟังนะครับ
ขุดมาแล้ว มันหอม ขุดมาแล้ว มันมีกลิ่นหอม นาง จันหอม นางจันหอม เออหลวงพ่อบ้านได้เอาให้รับดอกขันจังจังบน เรามาผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไป สัมภาษณ์อยู่ ตุ้มนี่ ถึงหลายกระมูที่ในจุด เทียนใหญ่นี่ เลยตั้งชื่อว่า เอามาไว้ วัดนี่เพื่อ เพื่อที่จะให้ ชาวบ้านนะครับ
เรื่องเบอร์เรื่องหยัง ต่างๆนี่ ก็บ่อยาก สนับสนุ ผู้ใดบ่ จุดกันได้คือเก่าหั่นล่ะเพิ่น เมตตา บ่แห้งหรอก
เฮาบ่ได้สนับสนุน อ่ากันใน

การพนันในเรื่องซื้อซื้อหวยใครจะซื้อของเป็นรัฐบาลไปเลย
ผู้ใหญ่สมคิตบอกจะซื้อก็ซื้อสลาก